มาดูคดีใหญ่สำหรับความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับคดีสืบเนื่องจากที่นายเปรมชัยเดินทางเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวน แล้วก็มีการไปล่าสัตว์ป่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่พอจะต้องไปตรวจสอบพื้นที่อื่นในการครอบครองของนายเปรมชัยด้วย
ว่ามีจุดไหนผิดกฎหมายหรือเปล่าไปตรวจที่บ้านพบสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
คือเรื่องนี้มันขยายออกไปในหลายประเด็นด้วยกัน

ค้นอาณาจักรเปรมชัยรุกที่ป่า หกพัน ไร่นพดลโผล่รับคุยเข้าทุ่งใหญ่

สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานนี้นะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินอกจากจะลงพื้นที่แล้วนะคะ
ก็ไปตรวจสอบเกี่ยวกับนำทีมทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำหมายสาร
ซึ่งคาดว่าจะเป็นพื้นที่ครอบครองของนายเปรมชัยก็มีการเปิดเผย
ก็มีการเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องการเข้าพบเจ้าหน้าที่
ก็คือนายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยานไปเข้าพบนะ
ก่อนหน้านี้กำหนดก็คือวันที่ สิบห้า ใช่ไหมคะพรุ่งนี้
แต่ว่าเมื่อวานนี้ใช้คำว่าแอบแอบไปเข้าพบเจ้าหน้าที่
เมื่อวานเจ้าหน้าที่ทำงานหลายภาคส่วนรองพบตรลงพื้นที่จังหวัดเลย
ไปดูเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า
ส่วนทางด้านของผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็จะดูเรื่องของคดีแล้วก็เรียกพยานเข้ามาสอบ
พยานสำคัญนั่นก็คือนายนพดลพฤกษวรรณนะฮะ
เป็นอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาบริษัทอิตาเลียนไทย
ในเรื่องที่จะต้องให้นายนพดลเข้าพบ
เพราะว่ามีการอ้างถึงว่านายนพดลเป็นคนประสานงาน
ให้กลุ่มของนายเปรมชัยเข้าไปล่าสัตว์ป่า
เมื่อวานนี้ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกจากเดิม
ที่มีกำหนดเข้าพบ สิบห้า กุมภาพันธ์
โดยได้มอบหมายให้พันธ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์อินทศิษย์
รองผู้บังคับการปทศเป็นผู้ควบคุมการสอบสวน
ซึ่งนายนพดลเองก็ยอมรับนะคะบอกว่าเป็นผู้ประสานงาน
นางสาวกาญจนานิตยะผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อให้กลุ่มของนายเปรมชัยเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ

โดยตัวนายนพดลเขาก็บอกว่า
เขารู้แค่ว่านายเปรมชัยแล้วก็พวกจะเข้าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ

นายเปรมชัยไม่ได้บอกเลยว่าจะเข้าไปล่าสัตว
ใช่เขาก็เลยประสานงานให้
ไอ้การไปล่าสัตว์เนี่ยตัวเขาบอกเขาไม่รู้
เขาไม่รู้เรื่องเลย ไม่ทราบจริงค่ะ
ฟังเสียงผู้บังคับการปทศหน่อยค่ะ
ได้รับรายงานจากทางภูมิกับห้านะครับว่า

นะครับขณะนี้ คดีนี้ค่อนข้างที่
ที่จะสื่อมวลชนให้ให้ ติดตามอยู่นะครับ
เขาก็ขอความร่วมมือว่าเขาไม่อยากจะพบกับสื่อมวลชน

ส่วนของเจตนาอย่างเงี้ยค่ะเขาทราบเขาทราบไหมคะว่าคุณเปรมชัยมีเจตนาเข้าไปในป่าเพื่ออะไรตอนนั้น
เขาเพียงแต่บอกว่านะครับขออนุญาตเข้าไปในช่วงสามถึงห้านะครับ

พบว่าจะแจ้งข้อกล่าวหากับคุณวัชรพลได้ไหมคะ
ตอนนี้ยังครับยังไม่มีพยานหลักฐานถึงขนาดนั้น

เขาเป็นเพียงแค่พยานซึ่งไปยืนยันนะครับว่าทางคุณเปรมชัยเนี่ยนะครับ ทางผู้ต้องหาเนี่ย
มีการประสานเพื่อให้ ประสานเพื่อจะเข้าไปในช่วงวันเวลาเกิดเหตุครับ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคลิปเสียงที่ระบุว่านายเปรมชัย
จะให้นายนพดลนำสิ่งของมาให้
ในคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงเอามาให้เอามาให้เป็นคันรถเลย
จะเอารองเท้าแตะมาให้รองเท้าคอมแบตเอาไฟฉายเอาอะไรมาให้เนี่ยนะฮะ
เป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เรื่องนี้ทางกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ
หรือบกปปจะทำหน้าที่เป็นผู้รวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายเปรมชัย
โดยกรณีนี้นายนพดลได้อ้างบอกว่า
เขานำไฟฉายไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ในฐานะที่ตัวเองเป็นอดีตข้าราชการกรมอุทยานเท่านั้น
แต่ปริมาณเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน
อันนี้ตำรวจไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะ

ไม่ใช่เป็นการติดสินบนต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
มาดูพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทางด้านของ
พลตำรวจโทสุรชัยควรเตชคุปผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสมผู้ว่าราชการจังหวัดเลย แล้วก็ไปพร้อมกับรองอธิบดีกรมป่าไม้นายอรรถพลอรรถพลเจริญชันษาด้วยนะครับค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทหารตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานในพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ

เข้าไปเอาหมายค้นจังหวัดเลยไปค้นพื้นที่ สาม จุด
รังเย็นรีสอร์ทที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ภูเรือวโนทยานที่ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
และสามอีกที่หนึ่งคือชาโต้เดินเลย
เป็นโรงงานผลิตวายที่อยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ที่มีชื่อของนายชัยยุทธ์กรณสูตรบีดาของนายเปรมชัยเป็นประธานกรรมการ
ซึ่งบีดาของนายเปรมชัยเสียชีวิตไปแล้วนะ

เบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าไปพบบริษัทครอบครองที่ดิน
ของรัฐทำประโยชน์ปลูกพืชสวนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แปลง
คิดเป็นไร่ทั้งหมด สองพัน ขออภัยค่ะ หกพันสองร้อยสิบห้า ไร่
ทั้งหมดนี้คิดเป็นความเสียหายของรัฐ หกร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
และมีการนำที่ดินที่ถูกเพิกถอน
คือที่ดินจุดนี้ถูกเพิกถอนอนุญาตหนังสือ
รับรองการทำประโยชน์บางส่วนมายื่นออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบ
ก็คือเอาเอกสารสิทธิ์นศสามกที่ทางกรมเขาแจ้งยกเลิกไปแล้ว

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบนะคะ
และจากการตรวจสอบที่ดินที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ก็คือที่ดินนศสามกอย่างที่บอกไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลง
เนื้อที่กว่า หกพัน ไร่ ซึ่งถูกกรมที่ดินเพิกถอนไปแล้ว
ทางบริษัทบริษัทก็คือบริษัทชื่อชื่อปัจจุบันนี้นะคะ
และทางที่ดินภูเรือก็เตรียมสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ
ในพื้นที่ภูเรือและพื้นที่ด่านซ้าย
จึงขอยกเลิกสัมปทานเพื่อสำรวจออกโฉนดที่ดิน
ดังนั้นปัจจุบันที่ดินนี้นะคะยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางที่ดิน
ตามทางกฎหมายแล้วจะต้องไม่มีสิทธิ์ในทางที่ดินใดเลยนะคะ
แต่ทีนี้เขาไปตรวจพบว่าทางบริษัทของนายเปรมชัย
ยังคงครอบครองจุดนี้อยู่ยังทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวอยู่
ก็เลยเข้าข่ายความผิดฐานบุกลุกป่าตามพรบป่าไม้
ส่วนอีกหนึ่งจุดเป็นที่ดินที่เหลืออยู่ สิบหก แปลง
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมพัฒนาที่ดินว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปถึงเขาบอกว่า
มันครอบคลุมเป็นภูเขาเลยเป็นหมื่นไร่นะคะ
เบื้องต้นหัวหน้าชุดพยักษ์ไพรได้เดินทางเข้าร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนภูทรจังหวัดเลย
เพื่อเอาผิดนายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คน
ความผิดฐานกระทำผิดออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
ตามกฎหมายที่ดินกระทำการลุกที่ป่า
ตามพรบป่าไม้และพรบสิ่งแวดล้อม
ซึ่งนายเปรมชัยจะมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นกรรมการบริษัท
พร้อมแจ้งความให้ดำเนินคดีอีกหนึ่งข้อหา
เป็นข้อหาที่สิบแล้วก็คือทารุณกรรมสัตว์
โดยพนักงานสอบสวนจะเรียกนายเปรมชัยมารับทราบข้อกล่าวหา
และให้ปากคำภายในสัปดาห์นี้นะคะ
แต่ว่าถ้าไม่มาพนักงานสอบสวนจะแจ้งต่อสาร
และพิจารณาเพิกถอนการประกันตัวที่ประกันตัวไป

เรื่องนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเหมือนกันนะคะ
บอกว่าภายหลังเป็นประธานการประชุมคอสช.
และเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ได้พูดถึงบอกว่าไม่อยากให้สังคมหรือใคร

จะทำให้เจ้าหน้าที่พูดไม่เหมือนเดิม
เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำถาม

ต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย

คนจนต้องติดคุกแล้วเอาไปเปรียบเทียบ
กับทุกเรื่องโดยเฉพาะคดีตายายเก็บเห็ด
เพราะแต่ละคดีแต่ละเรื่อง

เช่นนั้นศาลและกระบวนการยุติธรรม
จะอยู่ได้อย่างไรค่ะ นะครับ
สำหรับคดีนี้นะฮะมันก็ต้องติดตาม

จังหวัดเลยซึ่งถูกการ

เรื่องของคดีเข้าป่าล่าสัตว

เรื่องของวินัยของเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน

เรามาติดตามเรื่องของคดีเข้าป่าล่าสัตว

นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

ป่าและพันธุ์ก็ลงพื้นที่

เพื่อไปจำลองเหตุการณ์การล่าสัตว์ป่าของนายเปรมชัยและพวก
โดยมีการใช้อย่างนี้ฮะตำรวจบกปทศเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังหน่วยมหาราช
เดินเท้าต่อไปอีกเก้ากิโลเมตรไปยังจุดนี้
ซึ่งนายเปรมชัยและพวกตั้งแคมป์ริมห้วยประชิอยู่ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
เพื่อเป็นการถ่ายภาพมุมสูงก่อนนะนี่คือภาพมุมสูงที่ขึ้นฮอถ่ายกัน
แล้วก็จะนำภาพมุมสูงไปทำแผนจำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำอย่างละเอียด
รวมถึงเก็บหลักฐานอื่นเพิ่มเติมเช่นซากสัตว์คราบเลือดจุดที่ชำแหละสัตว์ที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ทางด้านนักวิชาการป่าไม้ ซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ใน
สวนด้านตะวันตกก็คือนายปิยพงศ์สืบเสนเนี่ยพร้อมทหารเนี่ย ก็ลาดตระเวนอยู่ด้านล่างคุณ
ลาดตะเวนอยู่ด้านล่างนะครับนำรถยนต์ของกลางที่นายเปรมชัยกับพวกใช้เป็นยานพาหนะในการกระทำผิด
ทะเบียน เจ็ดกไก่คควาย สองหนึ่งเก้าสอง กรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่เหมือนกัน
แล้วก็ส่งมอบให้กับร้อยตำรวจเอกสุมิตรบุญยนิตรองสารวัตรสอบสวนสพทองผาภูมิเพื่อตรวจหาหลักฐานต่อไป
ตำรวจสพทองผาภูมิบอกว่ารถคันนี้สำคัญนะคุณ รถคันนี้สำคัญ
ต้องส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกต่อหนึ่ง
รวมทั้งหาคราบเขม่าวดินปืนการดัดแปลงสภาพรถเพื่อหาหลักฐานอื่นนำไปประกอบสำนวน
นี่คือความสำคัญของรถคันนี้นะครับ
และเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่
พบเศษเขียงพลาสติกอยู่บริเวณริมลำห้วย
ห่างจากจุดกลางเต็นต์ไปประมาณ สามสิบ เมตร
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเขียงนะที่ใช้ในการชำแหละสัตว์ที่ล่ามาได้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเขียงที่ใช้ชำแหละเสือดำด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ในช่วงเช้านี้ทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
อย่างที่บอกไปนำรถกระบะสี่ประตูส่งมอบให้กับตำรวจเป็นของกลางในคดีแล้วครับ